ประตูที่หนึ่งให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสี่ สิบดิ โอโก้ลุยซันโต รวดเร็วเลยนะครับสำหรับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ดู
จังหวะนี้อีกครั้งนะครับจังหวะทุ่มเข้ามาแล้วก็เป็น นี่ครับ
โหแต่อ้อมอาโอยาม่าแล้วก็ชิปแบบเหนือชั้นเข้าไปเลย
โอ้พิษสงแกรอบตัวจริงๆครับดิโอโก้หลุยส์ซันโต พยายามจะตามแล้วนะครับ
อาทิตย์แต่ว่าไม่ทันจริงๆครับ คือสุดปลายขาด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ทั้งอวัยมะแล้วก็ทั้งดิโอโก้ครับแต่ดิโอโก้เนี่ย

ดูท่าดีใจ โอ้โห